ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องของครอบครัวเหมือนกัน
ที่อุดรธานีนะคะผู้หญิงคนนึงเขาบอกว่าเขาก็อยู่กับสามีมายี่สิบสี่ปี
มีลูกด้วยกันสองคนจดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
วันดีคืนดีทะเลาะกับสามีสามีไล่เธอออกจากบ้าน
ไปหาว่าเธอเนี่ยไปมีคนอื่นอุ้ยเธองงมากเธอบอกเธอไม่ได้มีใครจริงจริง
ไล่เธอออกจากบ้านได้ยังไงไปไปมามามีคนมาบอกว่าสามีคุณน่ะมีกิ๊ก
นี่คือสาเหตุที่ไล่คุณออกจากบ้านเพราะเขามีผู้หญิงอีกคนนึง
นี่ค่ะ นางสาวน้อยเป็นนามสมมุตินะคะอายุสี่สิบสามปี
เป็นชาวอำเภอหนองหาญจังหวัดอุดรธานี ไปแจ้งความเลยค่ะ ครับ
บอกว่าถูกสามีไล่ออกจากบ้าน ขอใช้เป็นนามสมมุติเหมือนกัน
ชื่อว่านายใหญ่อายุสี่สิบห้าปีแล้วไปกล่าวหาเธอว่าเธอนอกใจ
บอกว่าโอ้โหถึงขั้นที่ว่าถ้าไม่ไปจะฆ่าให้ตายก็เลยต้องออกมาจากบ้านนะคะ
นี่แจ้งความเลยเหรอเธอไปแจ้งความเลยเพราะสามีเหมือนกับขู่ฆ่าด้วย
ว่าจะฆ่าให้ตายเธอก็เลยต้องออกมาไปอยู่กับเพื่อนเพื่อความปลอดภัย
แต่เธอยืนยันว่าเธอไม่เคยนอกใจสามีเลยนะคะ
บอกว่าแต่งงานอยู่กินกับสามีมาเนี่ยนะตั้งยี่สิบสี่ปี
มีลูกชายด้วยกันสองคนคนโตอายุ๒๑อีกคนนึงอายุ๑๗
สามีทำงานโรงน้ำตาลตัวเธอเป็นช่างเสริมสวย
ก็ทำงานเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยกันจนซื้อบ้านนะคะ
หนึ่งหลังที่อำเภอหนองหานอุดรธานีครอบครัวมีความสุขดีมาก
แต่ตั้งแต่ต้นปีปีนี้ปีหกสี่เนี่ย
บอกสามีเธอเปลี่ยนไปครับชอบแสดงความหึงหวง
อยากให้เธอคุยกับใครระแวงไปหมดดุดาไปหมด
หาว่าเธอแอบคุยกับผู้ชายบ้างอะไรบ้าง
เธอบอกว่าเธอคุยกับเพื่อนคุยกับญาติพี่น้อง
ไปไปมามาหาว่าเธอมีชู้แล้วไล่เธอออกจากบ้าน
แล้วขู่ฆ่าด้วยบอกถ้าไม่ไปจะฆ่าให้ตาย
เอาไม้หน้าสามจะฟาดเธอ เธอตกใจมากเธอกลัวไม่ปลอดภัย
เก็บเสื้อผ้าแล้วก็ให้ลูกชายไปส่งที่บ้านเพื่อน
อยู่ในตัวเมืองอุดรธานีเป็นร้านเสริมสวย
แล้วก็บอกลูกชายว่าอย่าบอกใครนะว่าแม่อยู่ที่นี่นะ
เธอก็ไปอยู่กับเพื่อนค่ะกลายเป็นว่าสามีเธอไปปล่อยข่าว
ว่าเธอทิ้งสามีเธอหนีออกจากบ้านไปเฉยเลย
จนวันแห่งความรักสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์เธอก็คิดว่าเออสามีคงจะหายโกรธแล้วล่ะมั้ง เธอซื้อดอกกุหลาบไปง้อสามีนะคะ กลับบ้านถือดอกกุหลาบไปด้วย ครับ
ตั้งใจว่าคงจะกลับไปอยู่บ้านด้วยกันแบบมีความสุขในครอบครัว
แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ กลายเป็นว่าสามีตบหน้าเธอค่ะ
ไล่เธอออกจากบ้านอีกรอบหนึ่งเธอก็ไปอยู่บ้านพ่อนะคะ
กลายเป็นว่ามีผู้หวังดีส่งรูปสามีเธอกับผู้หญิงอื่นหลายรูปมากค่ะ
มีรูปคู่กันมีรูปกอดกันไปกินข้าวด้วยกันอยู่ในโรงแรมด้วยกัน
จนเธอรู้ว่าโอ้โหภาพเหล่านี้ค่ะขออนุญาตเบลอหน้าเอาไว้นะ ครับ
สามีเธอต่างหากล่ะที่นอกใจไปมีผู้หญิงคนอื่น
แล้วหาเรื่องเธอไล่เธอออกจากบ้านโยนความผิดให้เธอ
เพื่อตัวเองจะได้ไปมีผู้หญิงคนอื่นแล้วก็ดูดีดูไม่ผิด
แล้วรูปเหล่านี้มันคืออะไรรูปเหล่านี้มันคือหลักฐานชัด
สามีเธอไปมีผู้หญิงคนอื่นเธอก็เลยบอกว่าโอ้โหแบบนี้เธอไม่ทนนะคะ
เธอก็เลยปรึกษาญาติพี่น้องปรึกษาทุกคนว่าจะเอายังไงดี
คือเธอเนี่ยมีทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
แล้วกลายเป็นว่าถูกสามีขู่ฆ่าถูกไล่ออกจากบ้าน
เธอก็เลยตัดสินใจปรึกษาญาติพี่น้องแล้วก็ไปแจ้งความค่ะ
มันแตกแล้วมันจะประกอบกันไม่ได้ นี่ฮะเธอชื่อน้อยนะฮะ ค่ะ
แต่เป็นเมียหลวงนะฮะ เป็นชื่อสมมุตินะท่านผู้ชมครับทีนี้นี่คือสิ่งที่ฝั่งของผู้หญิงคนนี้เนี่ยไปแจ้งความนะครับ ใช่ค่ะ
เราก็ต้องไป ตามหาความจริงให้เออตกลงแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงนะครับก็พยายามไปหาทางฝ่ายชายนะครับ
ไปที่บ้านนะครับได้เจอกับพ่อกับแม่นะฮะพ่อกับแม่ของฝ่ายชายสมมุติว่าชื่อนายใหญ่กันแล้วกันนะ
ที่ถูกคุณน้อยเนี่ยบอกว่าไล่เขาออกจากบ้านนะเพราะว่ามีเมียน้อยแล้วก็ขู่ฆ่าด้วยไม่ยอมหย่าให้ด้วยเนี่ย
ได้เจอกับแม่นะครับแม่บอกว่าเรื่องราวเนี่ยของลูกชายกับลูกสะพ้ายเนี่ยตอนที่เขารักกันเขาก็รักกันดีนะช่วยกันทำมาหากิน
เก็บเงินเก็บทอง ซื้อที่นานะแล้วก็สร้างบ้านนะครับ จนกระทั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
แม่บอกว่าลูกชายไปทำงานต่างประเทศนะฮะไปเกาหลีใต้ไปทำงานอยู่ที่นั่นสามปี
ทุกเดือนก็ส่งเงินมานะฮะส่งเงินมาเดือนละสามสี่หมื่นบาทให้กับภรรยา
ส่วนภรรยาของลูกเนี่ยลูกสะพ้ายเนี่ยช่วงที่สามีไปทำงานต่างประเทศ
สมัครทำงานเป็นแม่บ้านของโรงงานไฟฟ้าแห่งหนึ่งที่อุดรธานี ค่ะ
หลังจากที่ลูกชายกลับมาบ้านนะครับปรากฏว่าไอ้เงินที่ส่งมาให้เมียเดือนละสามสี่หมื่น
ไม่เหลือเลยฮะ ลูกชายก็ไม่เคยว่าเมียสักคำเพราะว่ารักเมีย อืม
ต่อมาลูกสะพ้ายย้ายไปทำงานที่ฉะเชิงเศร้าส่วนลูกชายทำงานที่โรงงานน้ำตาลที่อุดรธานี
ก็พยายามบอกให้เมียเนี่ยกลับมาบ้านแต่เมียก็ไม่ยอมกลับ
ก็เริ่มผิดสังเกตแล้วนะครับจนกระทั่งสืบรู้ว่าเมียเนี่ยปันใจให้ชายอื่น
พอโรงงานย้ายฐานผลิตทำให้เมียต้องกลับมาอยู่บ้านที่อุดรธานีนะฮะ
แต่ว่าลูกชายก็ยังเห็นว่าเมียเนี่ยไปเล่นเฟซบุ๊กติดต่อกับชายอื่นอยู่ตลอด
ก็เลยร้องไห้มาบอกพ่อกับแม่ ทางฝั่งญาติพี่น้อง
ฝั่งของ ทางเมียด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะฮะ
ก็เลยขอร้องให้เลิกยุ่งกับชายอื่นได้ไหมแต่เมียก็ไม่สนใจนะ
ยังไปเที่ยวกับเพื่อนไปดื่มไปสังสรรค์ไม่สนใจลูกผัว
ไม่สนใจทำงานบ้านงานเรือนอันนี้ฝั่งแม่ของนายใหญ่เขาอ้างนะ
เล่าให้เราฟังนะจนกระทั่งพฤศจิกายนเดือนที่ผ่านมานะครับ
พฤศจิกายนปีหกสามที่ผ่านมาแม่ของฝ่ายชายบอกว่า
ลูกสะพ้ายเนี่ยไปเกี่ยวข้าวกับเพื่อนแล้วไปคุยกับเพื่อนประมาณว่า
คิดถึงผู้ชายคนอื่น นี่ฮะ แล้วก็ ฝ่ายลูกชายเนี่ยก็กลัวว่า
ภรรยาจะหนีตามไปอยู่กับผู้ชายคนอื่นนะก็เสียใจมาก
แต่ก็ยังคงให้อภัยตอนนั้นเสียใจมากถึงขั้นร้องไห้หนักมากนะครับ
และต้นปีที่ผ่านมามกราคมครับลูกชายก็จับได้ว่าลูกสะพ้ายเนี่ย
แชทคุยกับผู้ชายคนอื่นจึงถึงขั้นทะเลาะมีปากเสียงกัน
แล้วลูกสะพ้ายนี่แหละหนีออกจากบ้านไปไปอยู่กับเพื่อนที่เป็นช่างเสริมสวย
ลูกชายไปตามกลับก็ไม่ยอมกลับอันนี้แม่ฝ่ายชายเขาอ้าง
หลังจากเมียไม่กลับบ้าน ลูกชายของแม่เนี่ย
ก็ไปเจอผู้หญิงคนใหม่นะฮะรู้จักกันทางเฟซบุ๊ก
เป็นแม่ม่ายอายุสักสี่สิบถึงห้าสิบปี
ลูกชายก็พามาที่บ้านมาแนะนำให้พ่อกับแม่รู้จัก
แล้วมีผู้ที่แบบคงจะเป็นผู้หวังดีหรือไม่หวังดีก็ไม่รู้
เขาก็ส่งรูปไปให้เมียของลูกชายเนี่ยดู ก็เนี่ยแหละทำให้ลูกสะพ้ายเนี่ย
กลับมาที่บ้านพยายามจะมาง้อจะมาขอคืนดีจะกลับมาอยู่ด้วย
แต่ลูกชายบอกไม่เอาแล้วไม่ทนแล้วเข็ดแล้วนะทนมามากแล้ว
ทำให้ฝ่ายลูกสะพ้าย ไปแจ้งความค่ะว่าถูกสามีเนี่ย
ขู่ฆ่าไล่ออกจากบ้านมีผู้หญิงคนอื่นคาดว่าคงทำไป
เพราะเสียดายลูกชายของแม่แต่ว่าในฐานะพ่อแม่เนี่ย
คือถ้าเขาจะหย่ากันหรือว่าเลิกกันหรือจะคืนดีกันอะไรกันเนี่ย
กับแม่ก็ไม่ห้ามหรอกก็แล้วแต่เพราะเป็นเรื่องของผัวเมีย
ว่างเกี่ยวเขาเมื่อกี้เดือนพฤศจิกานี่ เกี่ยวเขาน้ำมูว่ามักเขาหลาย อืม
ว่าย่านอดบ่ได้อยู่ดอกย่านไปอยู่น้ำเขาอยู่ไปหาเขาอยู่ว่าสั้น
ผัวก็ให้เมียบ่อยากให้เมียอยากให้เมียขึ้นมา
ไปบอกบักอันนั้นว่าให้เศร้ากับแม่ซะ

คุณผู้ชมคะวันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปสอบถามข้อเท็จจริง
เรื่องนี้นะคะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างให้ข้อมูลที่ไม่ตรงกัน
เห็นนายใหญ่กับนางน้อยขี่รถจักรยานยนต์ไปบ้านผู้ใหญ่บ้านพอดีเลย
แต่พอเจอหน้ากันโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
เจ้าล่ะเจ้า หึงหวงเมีย บริสุทธิ์บ่บริสุทธิ์ข่อยบ่รู้ดอกเพราะว่าข่อยบ่ได้นอนเจ้าตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง สี่ ห้า ปี แต่มาบอกอยู่นี่ ว่าหาเลี้ยงหาเกียร์ค่อยนะว่ากูเนี่ยกูหาเลี้ยงหาเกียร์มาเท่าไหร่แล้ว หึงหวงเมีย เจ้าก็ บอกให้ ข่อยทุทิพย์ตัวแดน อืม อ่านี่ฮะ เจอหน้ากันปุ๊บ ยกแรกก่อนเลยคือฝ่ายชายต่อว่าฝ่ายหญิงว่าไปให้ข่าวแบบนี้ได้ยังไงตัวเองได้รับความเสียหายนะไปแจ้งความแบบนี้ได้ยังไงที่ผ่านมาก็ตั้งใจทำงานหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวมาตลอด นี่ค่ะ อืม ครับ
นักข่าวของเราคุณวิมลวรรณธรรมภักดียืนอยู่ตรงกลาง กอดอกยืนอยู่ตรงนั้น อึ้งเลยฮะคุณวิมลวรรณก็ สาวโสด ก็ไม่มีประสบการณ์ทางด้านเรื่องประมาณพวกนี้ยืนอึ้งเลย ก็ได้แต่ถอยแล้วก็ยืนมองตาปริบ
คุณวิมลวันนักข่าวของเราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนกลางแล้วก็เคลียร์ให้ทั้งคู่ดีกว่าไหม เพราะเขาก็ตั้งใจไปหาผู้ใหญ่ที่บ้านอยู่แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการเจรจากันนะคะ
อ่า ผู้ใหญ่ยังอึ้งเลย ใช่ค่ะผู้ใหญ่ก็ ก็ฟังก่อนแหละว่าต่างฝ่ายต่างว่ายังไงนะ
คือทีมข่าวก็ถามตัวผู้ชายนะคะว่าไปขู่ผู้หญิงจริงไหม
ไปทำร้ายร่างกายเขาจริงไหมจะตอบว่าไงลองฟังดูค่ะ
อืมก็ยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายภรรยาแต่ภรรยาเนี่ยเหมือนกับมีรอยขวนที่ใบหน้าไง

นั้นแล้วก็

ทีมข่าวของเราก็ถามเหมือนกันนะคะ
ภรรยาบอกว่าอยากจะหย่า

แต่ว่าต้องไม่เอาลูกไม่เอาทรัพย์สินที่หามาด้วยกันไปนะ

เอาเขามาไหว้เจ้าลูกไผ่ไหม้เจ้า

เพราะว่าอันนั้นมันก็แสดงว่ามันเป็นเมียหน่อยเด้พอ
มึงไปแล้วนะผู้เบาแม่นตีบักยันว่า

ดอกหนูเลยว่าป๊าดยาหนูว่า
สิเป็นอียังจังปิดบังลูกมาตะโดน
แล้ว ลูกหนูในลูกน้ำกันสองคนเป็นบ้าหมดแล้ว
เป็นยังแม่เป็นยังคือบ่บอกลูกบอกเต่าหนู

ทางฝั่งของแม่สามีเองก็ไม่ได้พูด
ในความจริงทุกอย่าง เข้าข้างลูกชายหรือเปล่า
ก็ยังยืนยันในข้อมูลของฝั่งที่เขาไปแจ้งความมาแหละ

ทีนี้ค่ะคนกลางอย่างผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ผู้ใหญ่อุไรศรีพวงก็บอกว่า
ตามหลักแล้วนะพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ในฐานะคนกลางก็จะต้องไกลเกลี่ย
ให้ทั้งสองฝ่ายสงบสติอารมณ์แล้วคุยกันด้วยเหตุผล

เพราะว่าใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันมาตั้งยี่สิบสี่ปี

มีลูกด้วยกันทั้งสองคนมันต้องผูกพันกันแหละ

แต่ถ้าหากสุดท้ายแล้วทั้งคู่ยืนยันว่าจะหย่า

อ่าเพียงแต่ว่าสิ่งที่ทั้งสองคนจะคุยกันให้ลงตัวเนี่ย

คือทุกคู่เนี่ยฮะคือถ้าอยู่กันไม่ได้แล้วไม่มีความสุข

แล้วก็แยกย้ายกันไปต่างคนก็ต่างมีชีวิตใหม่
แต่ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมีปัญหากันแล้วไม่มีความสุข
บางทีเราต้องคิดถึงเรื่องของลูกด้วยใช่ไหม
ของพ่อแม่แล้วก็คนในครอบครัวบุคคลแวดล้อมเราด้วย